คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะที่มีรถเก๋งไปชนกับรถกระบะนะคะที่ริมถนนฉลองนนท์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
จนทำให้คนขับรถเก่งที่เขามากับแฟนสาวเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วก็คนขับเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วย
ส่วนคนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้เสียชีวิตคือในคีผู้พัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
และนางสาวสุธีราอัครรัฐอายุสิบแปดปีแฟนสาวในรถเก๋งเนี่ยสองคนเขาเสียชีวิตทั้งคู่
คู่กรณีเป็นรถกระบะสีขาวคนในรถกระบะเขาได้รับบาดเจ็บเล็ก
เลยส่งทีมข่าวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ไปคุยกับผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรถกระบะค่ะ
คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปคุยกับนายเรืองฤทธิ์การจริงไพร
เรืองฤทธิ์บอกว่าเขาเป็นคนขับรถกระบะสีขาวที่ถูกรถเก๋งของนักศึกษาแพทย์พุ่งมาชนนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนกำลังขับรถอยู่จะไปส่งสินค้าที่ถนนฉลองนนท์
มุ่งหน้าไปทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะตรงนี้เป็นทางโค้งค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาเห็นแล้วนะคะว่ารถเก๋งสีดำเสียหลัก
แต่มันเพียงแค่เสี้ยววินาทีอะค่ะคุณผู้ชม รถเก๋งเสียหลักแล้วสาย
แล้วเร็วด้วยนะคะหักพวงมาลัยหันด้านข้างฝั่งคนขับอะ
พุ่งไปชนกับรถกระบะของเขา เนี่ยแล้วชนเต็มเต็ม อืม
หน้ารถเนี่ยยุบเลยอะค่ะ แล้วก็มีรถกระบะส่งของที่ขับตามมาคันหนึ่งด้วยนะคะ
แต่โชคดีเขาเบรกทันนะ เลยไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ครับ
นายเรืองฤทธิ์บอกว่าพอรถชนกันแล้วเนี่ยถุงลมก็ระเบิดออกมานะคะ
มีกลิ่นไหม้ด้วยควันก็พุ่งเลยก็เลยรีบเปิดประตูลงจากรถ
อุ้มในจ้างผู้หญิงที่อยู่ในรถกระบะด้วยกันนะคะลงจากรถ
เขาบอกว่าโชคดีที่เขาทั้งคู่คาดเข็มขัดนิรภัย
และถุงลมก็ทำงานไม่อย่างนั้นเนี่ยคงเจ็บหนักเหมือนกัน
มุ่งหน้าไปทางมหิดลศาลายาครับเพื่อจะไปส่งน้ำมะนาว
ก็คือระหว่างทางที่ขับไป ผมขับไปอยู่ทางตรงในเลนของผม
ก็มีรถเก่งเสียหลักครับ เสียหลักจากทางโค้งมาเสียง

เขาก็ปัดไปปัดมาเสียหลักซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วก็ก่อนจะถึงผมนี่ก็แบบเหมือนน่าจะชนกัน
แล้วเขาไปหักหักหันด้านข้างมาใส่
ข้างฝั่งด้านด้านคนขับครับ
เราเห็นเหตุการณ์ก่อนแต่ว่าตัดสินใจไม่ทันแล้วมาเร็วมากเลยครับ
แป๊บเดียวได้ยินเสียงปุ๊บมาถึงเลย
ส่วนคนที่อยู่ในรถกระบะอีกคนนึงซึ่งรอดชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เป็นในจ้างของนายเริงฤทธิ์คนขับรถกระบะนี่แหละนางสาวสุพัตรา
เขาก็บอกว่าเข้าใจนะคะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่างฝ่ายก็สูญเสียตัวเธอเองก็เสียรถเสียเครื่องมือทำมาหากิน
แต่ว่าคู่กรณีที่อยู่ในรถเก๋งหนักกว่าเสียชีวิตทั้งคู่
ก็เลยไม่ติดใจเอาความอะไรค่ะ
ส่วนเรื่องประกันภัยเนี่ยยังไม่ได้คุยรายละเอียดนะคะ
เรื่องค่าซ่อมรถว่าจะต้องอะไรยังไงรถกระบะของเธอใช้ไม่ถึงปี
ก็มาเกิดอุบัติเหตุตอนนี้เป็นเศษเหล็กไปแล้ว
เพราะว่าเสียหายหนักมากก็อาจจะต้องเอาไปซ่อมอะนะ
ก็ไม่มั่นใจว่าซ่อมแล้วจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ประกันภัยเองก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ
ว่าจะต้องยังไงจะเปลี่ยนรถคันใหม่ให้เลยไหม

เข้าใจทั้งสองฝ่ายทางเขาลูกชายเขาก็เสียชีวิตลูกสาวเขาก็เสียชีวิต
ตอนนี้เราคือเรายังไม่ได้พูดคุยกันตรงนี้นะคะ
แต่ว่าจริงตัวเบนเบนก็เป็นไม่ได้เยอะมาก
ก็จะเป็นแบบแค่นิ้วนิ้วมือกับหัวเข่า
แต่ว่าที่จะเสียหายของเราจะเป็นทรัพย์สิน
ค่ะแล้วก็ของเรามัน
รถที่เราใช้ในการแบบเดินทางขนส่งก็จะเป็นรถของบริษัท
ก็เลยแบบเราจะมีปัญหาเรื่องเขาเรียกอะไรทรัพย์สินนิดนึง
คือเหตุการณ์พวกนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานก็บอกตรงว่าต่างคนก็ต่างวุ่นวายเนอ
ทางนู้นก็แบบมีผู้เสียชีวิตอะไรอย่างนี้
เราก็เข้าใจในสถานการณ์ตรงนี้
ก็เดี๋ยวเรารอคุยในเรื่องของ ความเสียหาย

ประกันทั้งสองฝ่ายเพราะรถเราคอเบนเป็นรถป้ายแดงเรามีประกันอยู่แล้ว
ของเขาก็มีประกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอรอให้ให้เวลาเขาสักนิดนึง
ใช่ค่ะ ทางนางสาวสุภัตราก็บอกว่าก็โทรศัพท์ไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตทั้งสองคนน่ะนะคะ

ส่วนรายละเอียดเรื่องค่าเสียหาย
ค่าประกันภัยค่าซ่อมรถ

เดี๋ยวค่อยคุยกันเพิ่มเติมเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง